ครอบครัวสหวงตอนนี้ก็ได้ยิ้มออกกันบ้างแล้วนะคะ
เพราะว่าคุณปอทฤษฎีอาการดีขึ้นตามลำดับ
ล่าสุดค่ะทางด้านผู้จัดการส่วนตัวอาน้ำอ้อยสอนมนตราก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าตอนนี้ทีมแพทย์ได้หยุดให้ยากระตุ้นความดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ในการพักรักษาตัวด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤต
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีของพระเอกหนุ่มชื่อดังปอทฤษฎี
โดยในช่วงเช้าผู้จัดการส่วนตัวอาน้ำอ้อยออกมาเผยว่า
โบแวนด้าภรรยาสาวของปอได้เข้าไปพูดคุย
และให้กำลังใจพระเอกหนุ่มเหมือนเช่นทุกวัน
ซึ่งอาการของปอนับว่าตอบสนองดี
มีการกระซิบโต้ตอบกับภรรยาโดยแพทย์บอกกับโบว่า
ตอนนี้อยู่ในช่วงฝึกให้ปอหายใจเอง
และคาดว่าอีก สองถึงสาม วันน้ำเสียงอาจจะดีขึ้น
ต่อมาในช่วงบ่ายมีบรรดาเพื่อนพ้อง
ข้าราชการกว่าสามสิบคนของคุณพ่อสงวน
มาร่วมให้กำลังใจปอและครอบครัวสหวง
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงอย่างพระเต๋าอดีศร
ที่ขนาดนี้จำวัดอยู่ที่วัดพระรามเก้า
พร้อมกับพระสงฆ์อีกสองรูปมาสวดบทโภชังคปริศ
กรวดน้ำเพื่อส่งต่อบุญหวังให้อาการของปอดีขึ้นค่ะ
จากนั้นช่วงเย็นอาน้ำอ้อยออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้ง
โดยเผยว่าโบเข้าเยี่ยมช่วงเย็นแล้ว
ซึ่งอาการปอยังทรงตัวและไม่มีอาการแทรกซ้อนใด
โดยขณะนี้หัวใจทำงานได้ดีขึ้น

แต่ต้องให้ยานอนหลับเพื่อให้คนไข้ได้พักผ่อน
แต่ทั้งนี้ต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด
ส่วนอาการอื่นรวมถึงวิธีการรักษาขั้นต่อไป
จะให้แพทย์ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
พร้อมกันนี้ยอมรับว่าครอบครัวรู้สึกกังวล
ว่าหากพระเอกหนุ่มรับรู้อะไรมากกว่านี้

เท่าที่ โบเขาเข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ย
เช้ากับเมื่อสักครู่ก็ยังยังอาการคงทรงอยู่
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ใหม่ก็คือ
ไม่ต้องใช้ยากระตุ้นความดันแล้ว

การตอบสนองก็ดีขึ้น
นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มฝึกหายใจเอง คือเริ่มให้หายใจทางจมูก เมื่อกี้อาจารย์หมอมารุตเข้าไปดู
คุณหมอก็บอกว่ายังเหมือนเดิม
ทรงแต่ก็ดีขึ้น
แต่ว่าไม่มีอะไรที่ต้องถ้าเป็นแบบนี้สักสองสามวัน

พยาบาลนี้จะคอยพลิกตัวอยู่ตลอด
หรือ รู้สึกอย่างอื่นเจ็บปวด
เดี๋ยวต้องรอรอนะครับต้องรอให้ทางแพทย์เนี่ยออกมาพูดด้วยว่าจะวิธีการขั้นตอนต่อไปเป็นแบบไหน

ก็คิดว่าเดี๋ยวทางทางแพทย์จะมีมีคน มาบอกให้ชัดเจนมากกว่า ทางครอบครัวเองแบบหวั่นกับสิ่งที่พี่ปอตื่นมาแล้วจะเห็นในของตัวเอง เออก็มีบ้าง
มีบ้างในในแง่ของความรู้สึกนะคะของคนใกล้ชิดและรอบตัวเนี่ยมันต้องอดหวั่นไหววิตกกังวลไปไม่มากก็น้อยเพียงแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าตั้งแต่ระยะเวลาที่ ปอเนี่ยเขานอนรักษาตัวมาเนี่ย สามสิบกว่าวันแล้วสามสิบหกวันแล้วเนี่ย พวกเราก็ตื่นเต้นมาตลอด ครับก็ความรู้สึกนั้น
ขอคล่องขึ้นกับข่าวดีที่ฟื้นขึ้นเป็นระยะระยะเท่านั้นเองครับ
ข่าวเรบันเทิงก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปถึงคุณปอทฤษฎีนะคะ
และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอนค่ะ